คุณพิธาจะคุ้นหูเพลงเพลงหนึ่งของวงค็อกเทล
ไม่เป็นรองเมื่อคืนนี้เขามีคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง

โปรดจงรู้ว่าที่ทำไปอะไรประมาณเนี้ย อ๋อเหรอ

มันร้องหรือมันหายใจเมื่อกี้ โอเค อย่าแซวน้อง เมื่อคืนนี้
เมื่อคืนนี้เขาก็มีคอนเสิร์ตใช่ไหมเป็นออเคสตรา
แล้วหนึ่งในคนดูคือคนนี้ฮะ

จะได้ยินบ่อยๆกับเพลงไม่เป็นนายกเอ้ยไม่เป็นรอง ไม่เป็นรองของวงค็อกเทล อะ
มันตั้ง หรือจะให้ร้องอีกรอบ เอา ไม่ดีกว่า อ่าไม่พอพอ พอ
เป็นคอนเสิร์ตค็อกเทลคลาสสิก A Symphony Orchestra ครับ
ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเมื่อคืนนี้เอง
คนก็สงสัยว่าทำไมคุณพิธาต้องใส่ชุดขาวแบบนั้นน่ะ

งานเขาเป็นออเคสตราไงคุณผู้ชม
ซึ่งนอกจากจะไปให้กำลังใจคุณโอมค็อกเทล
ค็อกเทลนี้เขามีมา ยี่สิบ ปีแล้วนะ
คุณพิธากับน้องพี่พิมก็มาซึมซับกำลังใจ
คอนเสิร์ตนี้ด้วยครับเพราะว่าคุณโอมเนี่ยร้องเพลง
ไม่เป็นรองแล้วก็ทำมือรูปหัวใจให้ด้วย
แล้วก็ชี้ไปที่คุณพิธาครับเป็นการส่งกำลังใจให้ และคุณพิธาก็ตอบรับกำลังใจนั้นทำหัวใจตอบกลับไปด้วย แต่ ครับ ค่ะ
นี่ลงใน ไอ จี Story เอาไว้ด้วยนะ ตอนที่แบบเขาเซิร์ง เซิร์งนี่นี่เออ อ่านี่โอ้เต้นน่าดูกว่าพี่เบิร์ดเยอะเลย เออ
แล้วก็มีรูปถ่ายร่วมกับวงค็อกเทลและน้องพี่พิมพ์ กับข้อความว่าไม่เป็นรองก็ เป็นทั้งชื่อเพลงแล้วอาจจะตีความทางการเมืองอย่างไรได้หรือเปล่าค่ะ อืม
คุณผู้ชมลองคิดดูลองพิจารณาดูนะครับ ครับ
โอ้นอกจากแจวแล้วยังเซิร์งได้ด้วยนะ เออ นะครับสุดยอดจริงๆ ครับ ทุกอย่างอะนะ ค่ะ